สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ำนี้นะคะเจอเจอกับเรือนขวัญขุนวงศ์แล้วก็คุณเชอรี่รัตนภัยทูลค่ะ
ใช่แล้วค่ะอย่างที่เราพูดกันค้างไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ
ต้องกว่า หกสิบสาม ล้านบาทแล้วตอนนี้ยอดบริจาค
วันคุณผู้ชมที่เสียสละตัวเอง

รวมไปถึงได้เพื่อนพี่น้องชาวไทยที่มีน้ำใจ

ที่หาเงินทุนไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์

ตอนแรกตั้งเป้าไว้ สี่สิบ ล้านบาทคุณผู้ชม

ทะลุเป้าไปแล้วกว่า หกสิบสาม ล้านบาท

เดี๋ยวเรามีภาพบรรยากาศสุดยิ่งใหญ่

เดี๋ยวไปติดตามได้จากผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราค่ะ
วันที่สิบกับโครงการเก้าคนละเก้า
กลายเป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้ชาวบางสะพาน
จังหวัดประจวบคิริขันยิ้มได้ในทุกพื้นที่

วิ่งเข้าสู่เส้นชัยกิโลเมตรที่สี่ร้อย

พร้อมกับยอดเงินบริจาคกว่า หกสิบสาม ล้านบาท
อีกในไม่ช้าจะแปลเปลี่ยนมาเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์
และเติมเต็มความหวังของชาวบางสะพาน
มาตรฐานการรักษาของโรงพยาบาลในพื้นที่ของพวกเขาให้ดีขึ้น
ซึ่งในวันนี้ตลอดสองฝั่งถนน

ได้รับกำลังใจจากชาวบางสะพานอย่างท่วมท้น

กลายเป็นภาพแห่งความประทับใจของทั้งผู้ให้และผู้รับ
ที่ไม่สามารถประเมินมูลค่าได้
ใครว่าผมขี้ยามาวิ่งกับผมไหม
ขอบคุณคนไทยทั่วประเทศ
ที่ได้ยินเสียงผมตอนนี้อยู่
ทำให้ผมคิดว่าตอนแรกที่ผมจะนำเงินแค่สี่ห้าล้านมามอบให้
ขอโทษแล้วกันที่ดูถูกน้ำใจคนไทย

ผมอยากให้มันเปลี่ยนแปลงจริง

ไม่ใช่แค่เพียงชาวบางสะพานเท่านั้นนะครับ
ที่มีความสุขกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
จากการที่ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับประชาชน

หลายคนนั้นอยากจะกล่าวคำขอบคุณ
พวกเขาได้เริ่มต้นกิจกรรมดีครั้งนี้
กว่ามหาสมุทรณวันนี้ในในฐานะที่เป็นตัวแทนชาวบางสะพาน
ทั้งหมดนะคะขอขอบคุณจากหัวใจจริงค่ะ
จากก้าวที่หนึ่งสู่ก้าวแห่งความสำเร็จ
เพื่อเป็นแรงขับเคลื่อนให้ตัวเขามีพลังที่จะก้าวต่อในทุกวัน

ทำให้เขาก้าวเข้ามาสู่ปลายทางในวันนี้ได้อย่างสวยงาม
แม้ว่าโครงการเก้าคนละเก้าเพื่อโรงพยาบาลบางสะพาน

คงจุดประกายให้กับใครอีกหลายคน
เพื่อให้มองเห็นอีกหลายโรงพยาบาล
ในประเทศไทยที่กำลังประสบปัญหาขาดแคลนเครื่องมือทางการแพทย์
และกำลังรอการหยิบยื่นน้ำใจจากคนไทยในวันใดวันหนึ่ง
กฤตภัทร ผิวรมน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ค่ะอย่างที่รายงานได้บอกเอาไว้นะคะว่า
โครงการเก้าคนละเก้าถือว่าเป็นการจุดประกายให้กับคนไทยทุกคน
หันมามองในจุดเริ่มต้นของบ้านตัวเองด้วยนะ
ตรงไหนยังขาดยังอยากได้ความต้องการ
ว่าน้ำใจคนไทยส่งไปถึงอย่างแน่นอน
ตรงนี้เราพูดตรงขอบคุณพี่ตูน
แทนชาวบางสะพานด้วยคน น้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้เนี่ยแหละคนจริง
เขาไม่พูดเยอะค่ะเขาทำเลยค่ะ เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง และรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวีนะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเลยค่ะ กดเลยแล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการ ดีๆ แล้วคุณจะไม่ พลาดชมรายการดีๆ